สวยหรูดูแพงไม่มีใครแรงเกินแม่อ้ำแล้วนะคะ
บอกว่าทุกลุคทุกสไตล์คือช่วงหลังมาต้องบอกว่าคุณอ้ำเนี่ยเขาออกงานบ่อยขึ้น
แล้วไปงานอีเวนต์บ้างงานปาร์ตี้กับเพื่อนบ้างนะคะ
ก็เลยตอนนี้แบบเข้าทุกชุดเลยจริง
จะบอกคุณผู้ชมว่าใช่แต่ละชุดแต่ละอย่างแพงระยับเลย
สวยและรวยมากกันเลยนะคะเริ่มจากลุคแรกดีกว่านะฮะ
หรูหรากรามัวในเดรสสีเขียวสั้นคุณวิบวับจับตามากนะชุดนี้
ราคามาห้าหลักเท่านั้นเองนะคะ
แมทกับตุ้มต่างหูคู่เจิดจรัสเลย

ใช่ค่ะเมื่อวานนี้ดิฉันไอบีไปในแบรนด์นี้อยากจะทราบราคา
เขาก็ตอบมาดิฉันก็รีบออกจากอินสตาแกรมทันทีเลย

ต่อกันที่เดรสม้าลายดีกว่าค่ะ
นี้สวมใส่ไปงานวันเกิดเพื่อนคนสนิท
เดี๋ยวนี้ซุปตาดังเขาจะมีธีมใช่ไหมอันนี้มาตี

รวมแล้วเคาะมา แปดหมื่น บาทเท่านั้นเอง
อันนี้กลางคืนไปดูกลางวันกันหน่อยดีกว่า
สำหรับคุณแม่อ้ำนะคะชุดออกแดดนะคะ
ชุดออกแดดไปรับลมรับแสงอาทิตย์ของคุณแม่นะคะ
มาจากชิ้นไอเทมเด็ดอย่างแว่นตาแล้วปกติชอบใส่ใช่ไหมฮะ

ปกติเนี่ยหลายคนรู้กันอยู่แล้วเนาะว่าคุณอ้ำเป็นคนใจดี
รักสัตว์ชอบน้องหมาไปดูหน่อยไปดูชุดเยี่ยมน้องหมานะฮะ
คุณอ้ำก็มาชุดเบาทั้งเนื้อทั้งตัวชุดแว่นกระเป๋ารองเท้ารวมแล้ว แปดหมื่นสามพัน
บาท มากกราบใจนะคะซุปตาของเรา
ขนาดชุดชิลนะคุณวันสบายแล้วถ้าชุดออกงานจะขนาดไหน
ไปอีเวนต์แรกกันเลยดีกว่านะคะสนนราคาที่ สองแสนห้าหมื่น กรุบกรุบ
ชุดนี้ชุดนี้สวยมากนะคะนี่ยังไม่ได้รวมรองเท้าบูธนะแล้วไปต่ออีกอีเวนต์นึงค่ะ
คุณอ้ำก็ห่อร่างมาด้วยแบรนด์หรูเวสมองทั้งตัวเลยชุดนี้เหยียบไปเลยค่ะเหยียบแสนค่ะ
เป็นเดรสเก๋จากดีไซเนอร์ชาวจีนฮุยซานหยางค่ะแต่ว่าราคาเนี่ยก็เออพอได้ขนลุกอยู่เหมือนกันนะคะ
คุณอ้ำก็คว้ารางวัลใหญ่มาครองได้นะคะ ก็เลยจัดชุดเดรสใหญ่สุดสะพรึงไปเลยนั่นไงเคาะมาเลย หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท
ปิดท้ายกันไปนะคะพี่อ้ำเข้าไปงานสยามดารามาขึ้นรับรางวัลเหมือนกันใน ลุคสุดหรูสวมชุดราตรีสวยสง่าจากแบรนด์คุ้นหูค่ะ ค่ะ
โอ้คุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้ข้อมูลเวอร์นะคะเป็นข้อมูลที่เราไปศึกษากันมาก็เป็นแบรนด์ต่างประเทศมันก็เลยราคาแพงนะคะ
แล้วก็ข้อมูลราคาเครื่องแต่งกายทั้งหลาย จากแบรนด์เสื้อผ้าของคุณอ้ำที่ลงเอาไว้นั่นเองค่ะแล้วก็ ไปตามสืบตามดูว่าคุณอ้ำใส่อะไรบ้าง อา ค่ะแล้วก็ก็
ดูเสร็จแล้วก็แชร์ด้วยนะคะรายการเราจะได้ดังค่ะ